แล้วครับคุณผู้ชมพักเก้าไกลเนี่ยเขาบอกไปทางกรกต เร็วไปไหมรัดขั้นตอนหรือเปล่า
วันนี้นะครับคุณผู้ชมกรกตเขาก็จะประชุมกันทุกวันจันทร์วันอังคารของสัปดาห์ใช่ไหมครับตั้งแต่บ่ายโมง
ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวออกมาบอกว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงได้ข้อสรุป
ข้อที่จริงพยานหลักฐานต่างข้อกฎหมายเสร็จสิ้นแล้ว
เตรียมเสนอต่อที่ประชุมกรกตพิจารณา
หลังจากนะครับที่มีคนยื่นร้องต่อกรกตขอให้พิจารณาและส่งสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยซิ
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ว่าที่นายพิธาเนี่ยสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรค
มันเข้าข่ายลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งสอสอ
และจะเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูลหรือไม่
แล้วมีการประสานข้อมูลไปยังคณะกรรมการไต่สวนกรณีนายพิธานะครับ
ที่รู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิลงสมัครนะครับ
แต่ยังลงสมัครตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส.
คุณผู้ชมครับในรายงานข่าวคาดว่าที่ประชุมกกตจะมีมติส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ให้สำนักงานเนี่ยดำเนินการทันทีด้วย
หากกรกตเสนอไปยังสารรัฐธรรมนูลและหากสารรัฐธรรมนูลรับวินิจฉัย
และมีคำสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอไว้
จนกว่าสารรัฐธรรมนูลจะมีคำวินิจฉัย
มันจะมีผลต่อการโหวตสนับสนุนนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้
เนื่องจากสวกลุ่มที่เขายังลังเลและรอดูสถานการณ์
อาจจะใช้เป็นเหตุผลในการประกอบการตัดสินใจ
ขณะที่ช่วงเช้านะครับพักเก้าไกลได้ส่งหนังสือด่วน
ไปที่กรกตเพื่อคัดค้านการที่กรกตจะ
ส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูลเพื่อให้
วินิจฉัยกรณีที่ผมได้รายงานคุณผู้ชม
ระบุไว้ว่ามีความเร่งรัดเกินกว่าเหตุ
จนน่าสงสัยในเจตนาของกกต.ว่ากระทำโดยความเป็นกลางหรือไม่
เพราะกรกตยังไม่แจ้งให้นายพิธาไปชี้แจงเลย
แต่กลับจะเร่งรัดส่งสารรัฐธรรมนูล
คุณผู้ชมครับอีกเพียงสี่วันนะครับจะถึงการโหวตนายกรัฐมนตรี
จู่กรกตจะเร่งรัดทำข้ามขั้นตอน
ทำให้สังคมตั้งคำถามได้ว่าองค์กรอิสระทำหน้าที่อย่างไม่เป็นกลาง
มีเป้าประสงค์ทางการเมืองหรือไม่นี่คือสิ่งที่ก้าวไกลสงสัย
พอมีหนังสือจากพักเก้าไกลนะครับคัดค้านไปที่กรกต.
ก็มีข่าวลือออกมาอีกลือบอกว่ากรกตได้ทำหนังสือด่วน
เชิญนายพิธาเลยมารับทราบการยื่นไปตรวจสอบในช่วงบ่าย
ทีมข่าวจึงตรวจสอบไปยังพักเก้าไกลก็ได้รับคำตอบว่า
ยังไม่มีหนังสือใดเข้ามาซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ
คุณพิธาก็ยืนยันย้ำอีกครั้งว่ายังไม่มีการเชิญไปนะครับ
ให้กรกตได้ได้ได้พูดคุยส่วนนายพิธาเนี่ยบอกว่าการที่กรกตทำหนังสือ
เรียกไปชี้แจงถือเป็นการตอบรับที่ดีนะหลังจากพักเก้าไกล
ยื่นหนังสือคัดค้านไปเขาจะขอดูรายละเอียดก่อน
แล้วก็พร้อมจะชี้แจงนะครับส่วนกรกตเนี่ยที่จะมีนัดวินิจฉัย
ปมถือหุ้นไอทีวีใกล้จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรี
ผิดปกติไหมนะครับผิดปกติไหมคือก็มองว่ามีความผิดปกติพอสมควร
ซึ่งเมื่อกี้คุณพิธาก็ได้นะครับตอกย้ำในประเด็นนี้ไปแล้ว
ว่า มันลัดขั้นตอนเยอะไปไหมนะครับแล้วมันรวดเร็วเกินไปหรือเปล่าครับ
ตามรายงานเนี่ยนะคะก็คือขณะนี้กรกตกำลังอยู่ในช่วงของการประชุมนะคะ
ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรออกมาจากที่ประชุมค่ะ
ขณะที่คุณพิทาเองเมื่อช่วงประมาณเที่ยงที่ผ่านมา

ก็ไปออกรายการโหนกระแสมาคุณผู้ชมค่ะ
ก็ถูกถามทุกคำถามจากคุณหนุ่มกัญชัยล่ะค่ะ
นะคะก็เป็นการให้สัมภาษณ์ด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
อารมณ์ดีถึงกรณีที่มีแฟนคลับเนี่ยไปเขียนข้อความให้กำลังใจหลังรถ หลังท้ายรถ ตู้ ฝากรักด้วยปากกาเมจิกนะคะเนี่ยค่ะนะคะเป็นรถตู้ป้ายทะเบียนหนึ่งนหนูขอไข่เก้าเจ็ดสี่สามกรุงเทพก็เป็นรถคันที่นั่งไปในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีรักอ่าฮะ ฝา กรัก ครับ พิธารักพ่อเนี่ยคุณหนุ่มกรรชัยก็ถามว่าอ้าวแล้วทำยังไงนะคะจัดการไปเรียบร้อยหรือยัง
ก็บอกว่าคนขับรถเนี่ยเช็ดออกแล้วได้อ่านทุกข้อความแล้วก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ด้วยค่ะเนี่ยค่ะฝากรักอยู่ท้ายรถค่ะ รถนี่คือเอาอะไรเช็ดเอาถึงออกคะเนี่ย ให้ให้พี่มวล
นะครับ อ่านแล้วครับถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยครับ อ่านอ่านทุกข้อความเลยไหม ทีนี้ยังคงมีความมั่นใจในเรื่องของการโหวตสว ครับยังมั่นใจอยู่นะครับ ครับขอบคุณนะครับ นี่แหละค่ะผู้สื่อข่าวก็ได้สัมภาษณ์ถึงกรณีสสสวด้วยนะคะ
คุณพิธาได้เปิดเผยถึงกรณีสวโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันที่ สิบสาม นี้บอกว่าก็มีทิศทางมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะจากการพูดคุยกับสวหลายคนมีความห่วงใยบ้านเมืองต้องทำลายกำแพงความไม่เข้าใจกันให้ได้และจนถึงขณะนี้ยังมั่นใจเสียงสวที่จะโหวตเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะส่วนการที่ประชาชนมองว่า

พิธามองว่าการจะรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ดำรงอยู่อย่างสง่างามในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแก้ปัญหาไม่ให้มีการนำกฎหมายนี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือเป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งใครทั้งสิ้นเพราะพระมหากษัตริย์ทรงไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองทรงอยู่เหนือการเมืองเราหวัง